คุณผู้ชมครับเก๋งซิ่งปาดหน้าแถมแตะเบรกให้แท็กซี่ที่ตามมาชนท้าย
แท็กซี่เองก็เหลืออดเหมือนกันจอดรถตั้งใจจะเคลียร์แต่เคลียร์กันไม่ลงก็เลยต้องควง
ควงหมัดใส่กันเลยนะโอ้ต่อยกันเลยนะครับ
โซเชียลแชร์กันสนั่นเลยบอกว่าพวกขับรถแบบนักเลงต้องเจอของจริง

เขาตีไฟเลี้ยว เข้าซ้ายเลย โทษทีพี่มันเกินไปอะ พี่หนูขอลงหน่อย

มันเกินไปเปล่ากูตีไฟ
โอ้โหรถใหญ่ผ่านมาก็บีบแต่แป้นเดี๋ยวชกกันลงมากลางถนนอันตรายอีกนะครับ
ส่วนผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในรถแท็กซี่ก็คงตกออกตกใจเหมือนกัน
ทำอะไรไม่ถูกเพราะแท็กซี่บอกเดี๋ยวนะพี่แป๊บหนึ่งนะฮะ
จากนั้นลงไปเคลียร์กันไม่ลงก็ต่อยกันแบบนี้แหละครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนพุทธมนตรสาย หก อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ
แล้วก็โชเฟอร์แท็กซี่เป็นคนนำคลิปเหตุการณ์นี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
ระบุข้อความว่าเข้าใจครับว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ชอบแท็กซี่ว่าขับรถไม่ดี
แต่ก็อยากให้เข้าใจว่าคนขับแท็กซี่ต้องอยู่ในรถเป็นเวลาหลายสิบชั่วโมง
ไหนจะต้องขับตามลูกค้าบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตกลงบางทีเลยถอยยาวก็มี
พอเจอรถติดมากก็ไม่ได้ตังค์ไม่พอค่าเช่าไม่พอค่าผ่อนรถ
และดูนะครับ การที่คุณมาหาเรื่องเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะเจออะไรมาบ้าง ต่าง
คนต่างตั้งใจขับเถอะครับอย่าให้มีอุบัติเหตุเลยแต่นี่ดูคุณตั้งใจหาเรื่อง
แล้วก็จบข้อความว่าสายนักเลงก็ต้องว่ากันไปแบบนักเลงนะฮะ
อย่างไรก็ตามการแก้ปัญหาแบบนี้ด้วยวิธีทะเลาะวิวาสชกต่อยกันในที่สาธารณะนะครับ

คนในโลกโซเชียลเขาบอกโอ้มันก็ผิดทั้งคู่เลยนะ